คดีฆ่าเผานั่งยางเศรษฐีนีสาวนะครับ
คือความจริงก็ต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ศพที่ไปพบถูกฆ่าเผานั่งยางแล้วก็มีกระดูก

แต่ญาติเขาบอกหลักฐานต่างเนี่ยเชื่อว่าใช่นะ
ผู้ต้องหานะครับที่เป็นอดีตสามีเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหา
ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็ถูกจับได้แล้ว

คดีนี้เราย้อนไปดูกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

คดีนี้สืบเนื่องมาจากลูกชายของผู้ที่หายตัวไปแล้วก็คาดว่าเป็นผู้ตายที่ถูกฆ่าเผานั่งยาง
ลูกชายก็ชื่อนายวิทยาวัฒน์แป้นจันทร์นะครับ
เป็นลูกของนางสาวอภิญญาดาแป้นจันทร์หรือว่าอ้อย
ซึ่งเป็นเศรษฐีนีในจังหวัดสงขลานะครับ
ไปแจ้งความที่สพเมืองสงขลาบอกว่า
แม่ก็คือนางสาวอภิญญาดาหายตัวไป
หลังจากที่ขาดการติดต่อกับญาติที่นัดโอนที่ดินกันไว้
ที่สำคัญก็คือตอนที่โทรศัพท์ไปหาเนี่ย

คนที่รับโทรศัพท์แทนแม่ก็คือนายกฤษดาไหมขาว

นี่คือคุณอ้อยนะครับที่หายตัวไปและคาดว่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับ
คือนายกฤษดาไหมขาวเป็นอดีตสามีของนางสาวอภิญญาดานะครับ

แต่ว่ากลับมาของานทำ
เนื่องจากนางสาวพิยดาเขามีโรงมีร้านมีกิจการ
กลับมาของานทำก็เลยให้อยู่ในบ้าน
ที่อยู่ใกล้กันในระแวกกันเนี่ย
อยู่ติดติดกันหรือว่าจะอยู่หลังเดียวกันก็ไม่รู้
แต่เอาเป็นว่าให้มาอยู่ด้วยแล้วให้งานทำ
อันนี้คือไม่ได้คืนดีกันกลับมาของานทำ
ใช่เพราะว่าลูกชายของอภิญญาดาเนี่ย
หรือว่าคุณอ้อยเศรษฐินีสาวชื่อนายวิทยาวัฒน์เนี่ย
เขาก็เป็นลูกของสามีอีกคนหนึ่ง

เป็นสามีที่หลังจากที่เลิกกับนายกฤษดาไปแล้ว

ทีนี้พอกลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
แล้วก็มีเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง

โดยเฉพาะพฤติกรรมของนายกฤษดาที่ญาติญาติเขาบอกว่า

มาของานทำมาขออยู่ที่บ้านด้วยก็ยังมาเจ้าชู้อีก

แล้วก็หายตัวไปลูกชายก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้นะครับ
เพราะว่าตอนที่แม่หายตัวไปแล้วญาตินัดโอนที่ดินกันไว้โทรศัพท์มาหา
นายกฤษดารับโทรศัพท์แทนทั้ง
ทั้งที่ลูกชายบอกว่าปกติแล้วแม่เนี่ยไม่เคยให้ใครรับโทรศัพท์แทนเลยนะ

ส่วนจุดที่เผานั่งยางนะครับ

ที่หมู่ห้าตำบลน้ำน้อยนะครับที่อำเภอหัดใหญ่
มีชาวบ้านที่เลี้ยงวัวไปเจอเป็นทุ่งย่า
อันนี้เป็นตอนกลางคืนที่ท่านวิราชัยไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
มีจุดเผามีเศษขดลวดมียางรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์วางอยู่นะฮะ

เลี้ยงวัวไปเจอก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็มีพี่สาวของนางสาวพิญญาดามาดูจุดเกิดเหตุ
เพราะว่าทราบว่ามีข่าวว่าเจอศพถูกเผานั่งยาง
มาเจอแหวนเพชรมาเจอฟันปลอม
ยืนยันว่าอันนี้ใช่เลยของน้องสาวเลย
เพราะที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนางสาวพิญญาดาน้องสาวเนี่ย
พี่สาวบอกว่าเพิ่งจะเอาแหวนเพชรมาขาย
ให้กับตนให้กับตัวเขาก็ลองสวมดู
ก็จำได้ ตอนนั้นไม่ได้ซื้อก็ถอดคืนไป จำแหวนได้
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตรลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็สั่งให้ชุดสืบสวนชุดพิสูจน์หลักฐาน
ทุกอย่างในพื้นที่อย่างละเอียดเลยนะครับ
เพื่อจะเอาไปเป็นหลักฐานในการจับกลุ่มตัวคนร้าย
เชื่อว่าจุดที่คนร้ายมาทำการก่อเหตุเนี่ย
ต้องเหลือของใช้ของคนร้ายเอาไปประกอบสำนวนคดี
แกนพื้นที่อย่างละเอียดในระยะหนึ่งร้อยเมตร
หลักฐานสำคัญที่ตำรวจได้จากจุดนี้ก็คือยางล้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ที่คนร้ายใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาผู้ตาย
หลังจากนั้นก็ไปดูบ้านพักของนางสาวอภิญญาดา
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดเกิดเหตุฆ่าแล้วค่อยเอามาเผาที่จุดเมื่อสักครู่นี้
คราบเลือดอยู่ตามจุดต่างรอบบ้าน
เจอบังโครนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
มีคราบดินโครนที่เป็นรอยเท้า
จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจยังพบว่าหลังก่อเหตุ
คนร้ายก็หลบหนีไปในพื้นที่จังหวัดตรังแล้วก็สตูน

มีญาติให้การช่วยเหลือในการพาหลบหนีนะครับ
พอถูกกดดันอย่างหนักตลอดสามวันสามคืนหลังเกิดเหตุ

ไปมอบตัวที่สพปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็ส่งตัวมาที่สพเมืองจังหวัดสงขลา
คือชุดสืบสวนบอกว่าตอนที่ไปเจอตัว

ก็เป็นรายงานจากชุดสืบสวน

บอกว่าวันเกิดเหตุประมาณสามทุ่ม

แล้วก็จับทุ่มกับชั้นลอยวางทีวีในบ้าน

ไม่ได้ใช้โม่งใช้มีดใช้ปืนอะไรนะครับ
แล้วก็นั่งมองศพอยู่ระยะ

ก่อนจะตัดสินใจวางแผนเผานั่งยาง
อุ้มศพขึ้นท้ายรถเบนส์ของผู้ตายนั่นแหละ

กับยางรถยนต์ไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผา

แล้วก็ทุบกระโหลกศีรษะกับกระดูกส่วนอื่น

แล้วก็เอารถเบนส์กลับไปล้างทำความสะอาด

ก็ขับกลับมาที่บ้านนั่นแหละที่ก่อเหตุ
ในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
วันนั้นก็มีชาวบ้านแถวนั้นเห็นนะ
บอกตีห้าผู้ต้องหาเนี่ย

แปลกมากมาร้างอะไรตอนที่ฟ้ายังไม่สว่าง
แล้วคนล้างรถเปิดกระทั่งกระโปรงหลังล้าง

ถามอย่างนี้เลยใช่เขาบอกว่าเลือดวัวนะฮะ
พอล้างรถเสร็จก็ยังวนเวียนแวะเวียนมาที่บ้านก่อเหตุหลายครั้ง
คดีเริ่มดังก็เลยหลบหนีไปนะครับ
จนกระทั่งถูกกดดันอย่างหนักแล้วก็ติดต่อขอมอบตัว
แต่พอมามามอบตัวจริงมาเจอทนายคงทนายความนี่

ใช่คือต้องบอกว่าวันที่ถูกจับได้เนี่ยโอ้โหรายละเอียดเมื่อสักครู่คุณภาคภูมิเล่ามา
ละเอียดยิบเลยนะคะตั้งแต่วิธีการว่าเริ่มจากบีบคออย่างไร
ชุดสืบสวนบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้
ละเอียดมากแต่มาวันนี้ปฏิเสธเฉยเลย
ยอมรับเพียงแค่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่กับผู้ตายจริง
แต่เรื่องอื่นไม่ยอมรับไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ฆ่าไม่ได้เผาไม่ได้อำพราง
ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าจากรายงานของชุดสืบสวนเนี่ย
สืบสวนบอกว่ามั่นใจยังไงพยานหลักฐานมัดตัวได้แน่
เขาบอกว่าสาเหตุแรงจูงใจน่าจะมาจากเป็นเพราะว่าถูกผู้ตายด่าทอ
กรณีเรื่องของเอาผู้หญิงอื่นมานอนในบ้าน เป็นผู้หญิงใครจะทนไหว
คือมันเป็นบ้านของผู้ตายไง ถูกมันหยามกันเกินไปค่ะ
ให้มาอยู่ด้วยเพราะว่าไม่มีงานทำก็เลยให้มาทำงานแล้วก็อยู่ที่บ้านก็ได้
แล้วยังเอาผู้หญิงมานอนในบ้านของเขาอีกก็เลยด่าด่ากันไป
ไม่พอใจบันดาลโทษะแล้วก็เลยก่อเหตุ
ตำรวจก็มองว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้นะคะส่วนตัวลูกชายเองก็บอกว่า
โล่งใจขึ้นเปราะหนึ่งเพราะว่าสามารถที่จะให้ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยนะคะ
ก็เป็นคนสอบปากคำด้วยตัวเองเลยสำหรับผู้ต้องหาคนนี้นายกฤษดาไหมขาวนี่แหละ
โดยหลังจากที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้
นายกฤษดาก็อย่างที่คุณภาคภูมิรายงานไปนะคะว่าหลบหนีไปกบดานอยู่กับญาติในพื้นที่ต่าง
แต่สุดท้ายทนแรงกดดันไม่ไหวจริงสามวันสามคืนผ่านไป
ต้องยอมขอมอบตัวกับตำรวจภูทรปากพยูนจังหวัดพัทลุงกลางดึกนี้เอง
โดยนายกฤษดาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าพลตำรวจเอกวิรัชัยเองก็บอกว่า
ข้อมูลของชุดสืบสวนที่ได้มาเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็สอบถามกับท่านนะ
ท่านก็ยืนยันบอกว่าผู้ต้องหาเป็นคนลงมือก่อเหตุแน่นอน
มูลเหตุน่าจะมาจากการโกรธแค้นที่ถูกผู้ตายด่าทอ
หลังจากที่ตัวเองเนี่ยพาผู้หญิงอื่นมานอนในบ้านแล้วก็เลยมีปากเสียงกัน
สุดท้ายก็เลยลงมือก่อเหตุ

ตำรวจทุกหน่วยร่วมกันทำงานอย่างหนักเลยเพื่อจะติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้
สอบปากคำผู้ต้องหาแล้วณปัจจุบันนี้ให้การภาคเศษ
รับแค่กึ่งเดียวก็คือว่าคืนวันเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่จริง

เพื่อจะเอาผิดแบบให้ดิ้นไม่หลุด
แต่ก็ยืนยันค่ะว่าด้วยพยานวัตถุและพยานแวดล้อมเนี่ย
เอาผิดกับผู้ต้องหาคนนี้ได้แน่นอน
ส่วนมูลเหตุจูงใจนะคะถึงแม้ว่าจะมองเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นเรื่อง

แต่ว่าก็ยังคงมีอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจไม่ได้ตัดทิ้ง
ก็คือเรื่องการประสงค์ต่อทรัพย์สินของผู้ตาย
ตอนนี้เขายังไม่รับสารภาพนะครับ
ดังนั้นปมสาเหตุนั้นก็เป็น หน้าที่ของตำรวจ
จะต้องค้นหากันต่อไปครับว่า

หรือมูลเหตุในเรื่องของ ต้องทะเลาะวิวาท
เพราะว่ามีพยานได้ยินปากเสียงกันมาก่อนเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นหรือทั้งสองมูลเหตุเลย
อันนี้แต่ขณะนี้เราแจ้งสองมูลเหตุเลยครับ
เขาก็หนีไปเรื่อยครับ
แต่เขาก็ไม่รับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าครับ
เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

เขาเป็นคนลงมือนำศพไปเผา
เขาเป็นคนตระเตรียมการเผาเพื่อทำลายซ่อนเล้นศพ
และหลังจากเผาแล้วก็นำทรัพย์สินของผู้ตาย

กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ครับว่า

แล้วก็ใครบ้างที่มีส่วนร่วมช่วย
ในการกระทำความผิดครั้งนี้ครับ

ใครที่ครอบครองในสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานอยู่

อันนั้นก็ต้องว่ากันตามกฎหมายครับ
เมืองต้นตอนนี้ตำรวจแจ้งความดำเนินคดี
ในสี่ข้อหานักกับนายกฤษดาแล้วนะคะ

กระทำการใดแก่ศพเพื่ออำพลางคดี
ซ่อนเร้นยักย้ายหรือทำลายศพ
และข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ

เขาบอกว่าไม่ประสงค์ที่จะให้ตำรวจนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ

ทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนไปติดตามหารถเบ้นสีดำ
หมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายสามสามสามสงขลา

หลังรถคันนี้ไปถูกจอดทิ้งเอาไว้ในบ้านเช่า

ในพื้นที่อำเภอสิงหานครในจังหวัดสงขลานี่แหละ

คราบเลือดเส้นผมแล้วก็เส้นขนบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ภายในรถนะคะ

ว่าจะรู้ผลได้ก็ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ

ก็ลงค้นหาหลักฐานบริเวณคลองระบายน้ำ
รห้าที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดเผานั่งยางด้วย

อาจจะมีเศษหลักฐานหรือว่า
โครงกระดูกที่คนร้ายเอามาโยนทิ้งน้ำ

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตามต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็นัดหมายกับลูกชายของผู้ตายนะครับ

หลังจากที่จับ ผู้ก่อเหตุฆ่าแม่ของเขาได้นะครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้น

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายมาได้

ตอนที่แม่หายไปนะครับ
แต่เพียงแค่ต้องการหลักฐานไปมัดตัวคนร้ายให้ได้
อยากช่วยตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะรวดเร็วขนาดนี้

เพราะพยานหลักฐานทุกอย่างเชื่อว่าสามารถมัดตัวได้

ไปเอาผิดกับคนอื่นเพิ่มเติมได้ด้วย
คดีนี้ครับ ผมอยู่กับชุดสืบตลอดเกือบตลอดครับเอะใจก็เรื่องรถกับเรื่องโทรศัพท์เพราะปกติแม่จะไม่ให้ใครจับรถจับโทรศัพท์อยู่แล้วครับ คือผมก็คิดไว้ตั้งแต่แรกนะครับพอชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาวันแรกผมก็คิดว่า

แต่แค่ต้องการหลักฐานไปมัดตัวคนร้ายเท่านั้นครับ
ก็จากหลักฐานพวกคราบเลือดพวก

ผมคิดมาตั้งนานนะไม่ใช่ผมไม่คิดผมทำใจตั้งไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นแบบนี้แต่มัน
คาดไม่ถึงว่ามันจะเร็วหรือช้า
ก็นายวิทยาวัฒน์นี่ยังเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าโกรธมากนะคุณอรัชพร

เพราะว่านายกฤษดาผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นอดีตสามีของแม่ก็จริงนะ

แต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยที่มา
มีลูกกับผู้ตายเนี่ยนะ
แล้วก็อยู่ด้วยกันแต่งงานกันเนี่ยกับผู้ตายเนี่ย
เป็นเพื่อนกับนายกิจสดานี่แหละ

ผู้ตายเลิกไปไปมีสามีใหม่ซึ่งก็คือพ่อของนายวิทยาวัฒน

แล้วก็ยังเคยหักหลังพ่อเขาด้วยนะ

หากเป็นไปได้ยังอยากจะเปิดเผยพฤติกรรมทั้งหมด
ที่ผู้ต้องหาทำกับแม่เอาไว้นะ
ส่วนรถที่ผู้ต้องหานำไปด้วยคาดว่าคงจะเอาไปจำนำแล้วก็ขายทิ้ง

ว่าตัวเองไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างที่แม่คิด
ที่เกิดขึ้นแม่อาจจะเข้าใจผิดเพียงเพราะเรื่องของปากคน
ผมก็อยากจะถีบหน้ามันสักทีครับ

เพราะว่ามันทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อผมครับ
มันทำหักหลังพ่อผมแล้วแล้วก็มาหักหลัง

หักหลังเรื่องอะไรครับ?

คือไอ้ตัวนี้มันสารเลวจริงครับ
คือถ้าเป็นไปได้ผมจะไปแชร์กับมันทางช่องให้หมดครับ
วีรกรรมที่มันทำไว้ทั้งหมดครับ
ผมเป็นคนที่ว่าแม่อาจจะไม่ชอบ
หรือพูดตรงคืออาจจะเป็นลูกที่แม่เกลียดครับ
แต่เรื่องที่แม่รับทราบมาทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
มันเป็นเรื่องที่มาจากปากไอ้ชั่วคนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ

ความจริงก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะ
เพราะว่าปกติแล้วผู้ต้องหานายกฤษดาเนี่ย
ก็เห็นเป็นคนเงียบ
ดูสุขุมไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน
แต่พอมาทราบข่าวข่าวนี้บอกว่าเป็นคนลงมือฆ่าเนี่ย

ทะเลาะกันมีปัญหากันทำไมถึงขั้น

ฆ่าแล้วก็ไปเผานั่งยางกันได้
เลยทั้งทั้งพี่โล่ทั้งพี่อ้อยคือเจอหน้าก็
ตอนค่ำมาพี่อ้อยแกก็ชอบมายืนนอกชานตรงนั้นก็เรียกกันเออพี่อ้อย
ก็เรียกกันส่วนแกก็ อะ ก็ กลับรถไปมาก็โบกมือกันบอก คือไม่นึกอะ
ก็บอกตรงว่าวันที่ว่าไปเจอ ศพน่ะ ใจหาย
ก็ตกออกตกใจกันไปหมดนะคะทีนี้ตอนนี้ก็ต้องรอแล้วค่ะ
เรื่องของผลการตรวจโครงกระดูกที่พบว่าตกลงแล้วเนี่ย
เป็นของผู้ตายจริงหรือเปล่า ครับ ถ้าใช่และเสร็จสิ้นเรื่องของทางคดีเสร็จแล้วเนี่ย
ทางครอบครัวก็จะนำกระดูกนี้ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
ส่วนบ้านพักที่เกิดเหตุหลายคนก็คาดกันว่าจะขายทิ้งหรือเปล่า
เพราะว่าเกิดเหตุไม่ดีแบบนี้ตัวลูกชายบอกนะคะว่า
อยู่ที่นี่แหละจะอยู่ที่นี่แล้วก็จะดูแลบ้านหลังนี้ต่อไป
ท่านผู้ชมครับ คดีนี้ถือว่าโหดเยี่ยมนะ
รอแค่ผลการตรวจพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าผู้ที่พบถูกฆ่าเผานั่งยางก็คือ
เศรษฐินีสาวคนนี้นางสาวอภิญญาดาจริงนะครับ
เดี๋ยวมาดูพฤติกรรมของคนร้ายที่ก่อคดีนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับว่า
การก่อเหตุนั้นมีพฤติกรรมอย่างไรนะครับพลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็บินลงไปดูพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็ได้กำชับเรื่องของคดีเรื่องการเก็บหลักฐานต่างนะครับ
อ่าซึ่งท่านวิราชัยเนี่ยนะฮะก็ บอกว่าหลักฐานต่างต่างเนี่ย
มั่นใจว่าเอาผิดกับคนร้ายได้อย่างแน่นอนนะครับตำรวจได้สอบสวนขยายผลตั้งแต่วันรับแจ้งเหตุนะครับ
ที่ลูกชายของผู้ที่หายตัวไปแล้วก็เป็นผู้ตายเนี่ยนะครับมาแจ้งเหตุเอาไว้ ยี่สิบห้า พฤษภาคมตอน สี่โมงเย็น
ว่าแม่หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้กระทั่งต่อมาวันที่หนึ่งมิถุนายนก็มีพลเมืองดีมาแจ้ง
เรื่องการพบร่องรอยการเผานั่งยางมีเศษกระดูกแล้วก็แหวนอยู่ในพื้นที่ที่ดินว่างเปล่า
บริเวณหมู่ห้าตำบลน้ำน้อยอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาก็คือจุดที่พบศพ
หลังจากนั้นก็มีญาติมาดูแล้วก็ยืนยันว่านี่เป็นแหวนของผู้ที่หายตัวไปนะครับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองสงขลาก็รวบรวมพยานหลักฐานจนออกหมายจับนายกฤษดานะครับ
แล้วก็ติดต่อขอมอบตัว โดยบอกว่าขอสู้คดีนะยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะครับ
มาเข้าพบตำรวจตอนสองทุ่มเมื่อวานนี้
ตำรวจก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปนะครับ
ซึ่งถึงแม้ผู้ต้องหาจะไม่ยอมรับสารภาพแต่แนวทางการสอบสวนของตำรวจ
ก็พอจะทราบพฤติการอันโหดเยี่ยมของคนร้ายในการลงมือสังหารครั้งนี้
ว่าเป็นการฆ่าด้วยการบีบคอ
แล้วก็จับหัวกระแทกกับชั้นวางทีวี
คนร้ายไม่ได้ใช้อาวุธอะไรนะครับ
ลงมือเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม
หลังจากนั้นก็นำศพผู้ตายใส่ถังขยะ
แล้วเอาศพไปเผาตอนกลางวันช่วงสายด้วยนะ

และที่สุดสะเทือนใจก็คือตำรวจพบว่าคนร้าย
ได้นั่งรอการเผาศพเนี่ยจนเผาไหม้ทั้งหมด
ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง

ก็ลงมือทุบกระดูกที่เพิ่งเผาเสร็จ

ในที่เกิดเหตุตำรวจยังเจอหลักฐาน
พวกยางรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
แล้วก็หลักฐานอื่นที่ใช้ประกอบสำนวนคดีด้วยนะครับ
สาเหตุที่ต้องลงมือสังหารอดีตภรรยานั้น
เชื่อว่าเป็นเพราะความโกรธแค้น
ที่เคยโดนภรรยามายืน
ต่อว่ามายืนด่าทอที่หน้าบ้าน

ก็เลยทำให้โมโหแล้วก็ลงมือทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิต
ทำร้ายเขาเสียชีวิตแล้วก็เอารถเบนท์ไปด้วยนะ
ใส่ศพไปมีรายงานว่าหลังเกิดเหตุ
ก็ยังคงขับรถวนเวียนอยู่แถวบ้าน
เอารถมาล้างทักทายกับคนในระแวก
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่สะทกสถาน
จนกระทั่งรู้ว่าตำรวจเริ่มจับตาแล้ว
ก็หนีไปนะครับแล้วก็มามอบตัวในที่สุดนะครับ